ท่านผู้ชมครับมีเด็กเด็กอีกครอบครัวหนึ่ง
ท่านยังจำกันได้ไหมฮะค่ะวันนี้ครบหนึ่งปีพอดีที่เกิดเหตุนะครับ
อุบัติเหตุที่เด็กสี่คนพี่น้องลูกครึ่งไทยสวิตคุณพ่อเป็นชาวสวิสแลนด์นะครับ
ตอนนั้นพักกันอยู่ในห้องพักอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
แล้วเขาอยู่กับแม่มีตากับยายคอยดูแลใช่ไหม
แต่ว่าอยู่กันคนละห้องปรากฏว่าอยู่กันสี่คนพี่น้องนะครับ
จังหวะที่ฝนมันตกจะไปเก็บจานเนี่ยที่ตรงระเบียงทำเป็นที่พักจานเอาไว้ด้วย
ก็ร่วงไปก็ช่วยกันดึงช่วยกันดึงปรากฏว่าตกกันมานะฮะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เสียชีวิต ไปสองศพ เหลืออยู่สองพี่น้องตอนนี้
คือ เด็กอายุเจ็ดขวบ กับเจ็ดขวบกับห้าขวบเสียชีวิต
นะฮะก็เหลืออยู่สองคนนะครับอายุสิบเอ็ดกับสิบสองขวบ
ตอนนั้นก็มีปัญหากันในการดูแลลูก ใช่ค่ะ
เพราะว่าแม่ที่เป็นคนไทยยังไงก็ไม่ยอม อืม
บอกว่าลูกเนี่ยไม่เอาเลยไม่เอาพ่อเลย
พ่อชาวสวิสเตอร์แลนด์เนี่ยลูกไม่อยู่ด้วยแน่
อ่าก็ตกลงลูกก็อยู่ในความดูแลของแม่ไปนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีข่าวว่าสองพี่น้องลูกครึ่งไทยสวิส
อายุสิบเอ็ดกับสิบสองที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาได้นะครับ
หนีออกจากบ้านนะฮะหนีออกจากที่พักย่านรามคำแหง
แล้วเดินไปหาพ่อที่บ้านพักย่านมีนบุรี
เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาบอกว่าไม่อยากอยู่กับแม่
เพราะถูกทำร้ายและถูกดุด่าค่ะพอไปถึงบ้านพ่อพ่อไม่อยู่ฮะ
พ่อไปต่างประเทศครับ จนเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
ทราบข่าวก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พมนะครับ
เพื่อจะประเมินกันว่าตกลงแล้วพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ย
ใครมีความพร้อมในการดูแลเด็กจากสี่พี่น้องที่เหลือสองคนเนี่ย
ควรจะอยู่กับใคร นายมาเชลเลอองโบเรลพ่อของเด็กทั้งสองบอกว่า
หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศก็ได้พบลูกแล้วนะครับ
เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ว่าต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่พมที่เขาอนุญาตนะครับ
ก็จะได้ลักษณะไปเยี่ยมวันหนึ่งก็ได้เยี่ยมสามสิบนาที
ได้พูดได้คุยกันก็ดีใจมากนะยืนยันว่าลูกก็ดีใจที่ได้เจอพ่อ
ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายพ่อได้รับการประเมินความพร้อมในการดูแลจากทางพมไปแล้ว
กำลังรอการประเมินอีกครั้งในวันที่สิบพฤษภาคม
ล่าสุดผู้เป็นพ่อก็ได้เจอลูกทั้งสองคนอีกนะบอกว่าเจอทุกวันนะครับ
แม้ว่าจะได้เจอแค่วันละสามสิบนาที ซึ่งเขาบอกว่า
เคยพาลูกไปเที่ยวด้วยแล้วก็รับมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
ซึ่งเด็กก็มีความสุขดีพร้อมกับระบุว่าแม่ของเด็ก
อดีตภรรยามีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์และไม่คิดว่าฝ่ายแม่พร้อมที่จะรับเลี้ยงและดูแลลูกอีกครั้ง
นอกจากนี้ฝ่ายแม่ยังคุกความความเป็นคุกคามความเป็นส่วนตัวของเด็ก
ถึงขนาดไปลงแอปพลิเคชันติดตามตัวเด็กไว้ในโทรศัพท์มือถือของเด็ก
แล้วก็กีดกันพยายามจะไม่ให้ลูกได้เจอกับพ่อ
ก็นายมาเชลบอกว่าระหว่างนี้กำลังรอการประเมินผลอีกครั้งหนึ่งของทางพมนะครับ
แต่ก็มีปัญหาอุปสรรคกับทางฝ่ายแม่
ซึ่งกังวลว่าหากเด็ก ถูกส่งกลับไปอยู่กับแม่เนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ยืนยันว่าฝ่ายอดีตภรรยาอารมณ์ร้อนแล้วก็ทำร้ายลูก
มีการทุบตีด้วยของแข็งเอาบุหรี่จี้ตามตัวลูกก็มี
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งพ่อเขานะ
แล้วก็ยังพบว่ามีการใช้เงินค่ารักษาพยาบาลที่เคยได้รับบริจาคจากประชาชน
ที่มีมายังเด็กเนี่ยเอาไปใช้ส่วนตัว ซึ่งพ่อชาวสวิตบอกว่า
เห็นใจผู้ที่บริจาคเงินมามากอ่าเพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ย
เอาไปใช้แบบไม่ตรงตามวัตถุประสงค์เลย
แต่ทางฝั่งแม่เขายังไม่ได้ออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
หลังจากเกิดกรณีที่ลูกเหนียวจากบ้านไปหาพ่อแล้วก็ต้องไปอยู่ในความดูแลของพมเนี่ยนะครับ
พมบอกว่าก็ต้องประเมินนอกจากตัวพ่อแล้วก็ต้องครอบครัวของพ่อด้วย
พร้อมจะดูแลเด็กทั้งสองคนไหมซึ่งพ่อเขาบอกว่าเขายืนยันว่าพร้อม
ตอนนี้ใกล้เปิดเทอมด้วยเขากลัวว่าเดี๋ยวลูกจะเรียนไม่ทัน
แล้วถ้าได้ลูกมาดูแลปุ๊บนี่จะทำพาสปอร์ตพาไปท่องไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไงก็ตามก็ต้องถามเด็กว่าเด็กอยากจะอยู่กับใคร
ซึ่งเด็กก็ยืนยันว่าอยากจะอยู่กับพ่อ
แล้วเด็กเองก็เคยให้ข้อมูลว่าเหมือนพบว่าแม่มีอุปกรณ์คล้าย
กับอุปกรณ์ใช้เสพยาเสพติดด้วยนี่เด็กพูดเองนะ นะคะ อ่า